โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลรัชธานีออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
หลังจากมีข่าวในโลกออนไลน์ที่แชร์กันไปนะครับ
บอกว่ามีคุณย่านะฮะคุณย่าได้พาหลานสาววัยสี่ขวบนะฮะ
เป็นลูกสาวของลูกชายแต่ทีนี้แม่ของเด็กเนี่ยเขาเป็นชาวสปลาว
แล้วพ่อก็ไม่ได้ไปแจ้งเกิดไว้ให้กับเด็กด้วย
แต่ทีนี้หลานสาวเนี่ยมีลักษณะของอาการก็คือตาเนี่ยนะฮะ
มีดวงตาข้างหนึ่งนะครับบวมปูดล้นออกมาจากเบ้าตาเลยนะ
คือเจ็บหนักอะพาไปโรงพยาบาลแต่เด็ก พ่อไม่ได้แจ้งเกิดเอาไว้ นะฮะ
สองข้างเลยนะฮะบวมปูดออกมาเลยนะครับ เด็กก็ทรมานอย่างหนักนะครับ
ค่ารักษาทั้งหมดเนี่ยมันก็น่าจะประมาณ แปดพัน บาท
ตามข่าวจากโลกโซเชียลก่อนนะเขาบอกว่า
กับถูกทางเจ้าหน้าที่พูดจาคล้ายลักษณะเหมือนกับปฏิเสธการรักษา
แล้วเขาก็ต้องพาเด็กเนี่ยกลับไป
ทั้งทั้งที่สภาพดวงตายังเป็นอย่างนี้สองข้างอย่างนี้ครับ
บวมปูดออกมาเยอะเลยนะครับ
สุดท้ายแล้วมีคนใจบุญที่เขารู้เหตุการณ์นะครับ
ก็คือเสียร้านดาวกาแฟแล้วก็
บินบรือฤทธิ์นะดาราจิตอาสานะครับมาให้การช่วยเหลือเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล
เมื่อวานนี้ย่าก็เลยพาหลาน
ไปตรวจไปรับการรักษาอีกครั้งหนึ่ง
แพทย์กับพยาบาลก็ดูแลรักษาให้
เต็มที่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะครับหลังจากที่มีการแชร์ข่าวในโลกออนไลน์ก็มีคนใจบุญมาช่วยเหลือนะครับ
ย่าอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับบอกว่าหลานสาววัยสี่ขวบเนี่ย

ย่าพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ก็ที่นี่แหละสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลรัชธานี
ทีนี้เจอเจ้าหน้าที่เขาขอเอกสารทำประวัติคนไข้
แต่หลานสาวไม่ได้แจ้งเกิดเอาไว้

พ่อเนี่ยเป็นคนไทยแม่เป็นชาวสปลาว ก็เท่ากับว่าไม่มีสิทธิ์ในการรักษา
ตามลักษณะของอ่าคนไทยค่ะทางโรงพยาบาลย่าบอกนะครับ
บอกว่าต้องจ่ายเงินค่ารักษาแปดพันบาทที่โรงพยาบาลบอก
แต่ย่ามีเงินติดตัวมาแค่หกร้อยบาท เจ้าหน้าที่บอกให้ย่าไปติดต่อ
แผนกสังคมสงเคราะห์ แต่ตอนนั้น หลานสาวก็ร้องงอแงหนักนะครับ
แล้วอันนี้ย่าเขาอ้างนะย่าบอกว่ามีเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยมาบอกกับย่าว่า
ทำไมไม่ไปรักษาฝั่งลาวล่ะ คล้ายกับเหมือนกับจะปฏิเสธการรักษา
ย่าก็เลยตัดสินใจพาหลานกลับบ้าน
ก็พอมันปากันช่วงเพิ่นออก ออกอยู่บางบ่ บ้านนี้อันพ่อมันเนี่ยลูกชายแม่ เออบานนี้อันเนี้ยนั่นแม่นคนฟังนั้น เออแล้วบานนี้ดูพากันพากันจากกันไปคนละทางเลยอีนั่นออกอยู่บางบ่ลูกบ่ได้บอก อืมอืม อืม อืม

นี่คือที่ที่ย่าพามารักษาหลังจากที่มีคนช่วยเหลือนะฮะ
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับ
แต่ว่าทางนายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ผู้
โดยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลรัชธานี
ท่านเล่าให้ฟังว่าแบบนี้ครับ
ผู้ป่วยก็คือเด็กหญิงอายุสี่ขวบคนนี้เนี่ยมารักษาอาการด้วยเรื่องตาโปนเป็นมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
โดยมีใบส่งตัวมาจากโรงพยาบาลเขมราชนะฮะ เข้าตรวจที่แผนกจักษุแพทย์
แล้วก็แจ้งว่ามีค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ แปดพัน บาทแต่เนื่องจากผู้ป่วยไม่มีเลขสิบสามหลักก็คือบัตรประชาชน
แต่ย่ายืนยันว่าเด็กเขามีพ่อเป็นคนไทยแต่ไม่ได้ไปแจ้งเกิด ก็เลยแนะนำว่ายังไงทางโรงพยาบาลบอกว่าขอให้ไปที่สังคมสงเคราะห์ก่อนไหม
จะได้ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาล แล้วก็มาทราบภายหลังว่าพอแนะนำไปย่าได้พาผู้ป่วยกลับบ้านเลย
เนื่องจากกังวลเรื่องค่ารักษาแล้วเด็กก็ร้องงอแงอยากกลับบ้านทางโรงพยาบาลยืนยันว่าไม่ได้ปฏิเสธการรักษา
แต่ว่าแนะนำว่าให้ไปติดต่อสังคมสงเคราะห์จะได้มีคนช่วยเหลือนะครับซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยปกติช่วยเหลืออยู่แล้ว
ไม่ว่าจะคนไทยหรือว่าคนต่างชาติอย่างชาวต่างชาติเนี่ยทางผอโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์บอกว่า
ช่วยเหลือไปเนี่ยปีนึงคิดเป็นงบประมาณก็สิบกว่าล้าน แต่วันนั้นอาจจะมีการสื่อสารที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้
คุณย่าก็เลยเห็นหลานงอแงด้วยก็เลยพากลับบ้านก่อนแต่ตอนนี้รักษากันเรียบร้อยแล้ว นะคะโอ้โหตาบวมจริงอะเห็นภาพเนอะ